ตอนนี้เราย้ำเตือนกันหน่อยละกันค่ะเรื่องอุบัติเหตุมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ที่ถนนบางนาตราดรถที่เขาออกมาจากทางเบี่ยงเนี่ยเป็นรถกระบะ
แล้วเขาออกมาคือไม่ได้มองรถที่มาทางตรงอะค่ะก็เลยโดนรถทางตรงเลยนะ
ชนจนพลิกคว่ำแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโชคดีมากที่คนขับรถกระบะเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ดูสภาพรถสิคะมันลงไปข้างทางแบบนี้เลย
เป็นอุบัติเหตุรถชนกันที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม ขาเข้าชลบุรี
กู้ภัยเนี่ยก็ไปตรวจสอบพบรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีดำเนี่ยนะคะ
กระเด็นข้ามเลนไปพลิกคว่ำอยู่ในช่องทางด่วนนะคะ
ส่วนนายอุทิศต้นแก้วอายุ สี่สิบแปด ปีที่เป็นคนขับเนี่ยนะคะก็ได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่รถกระบะอีซูซูดีแม็กสีขาวอีกคันนึงเนี่ยเสียหลักแล้วก็ไปตกร่องกลางถนน
จากการสอบสวนนายพานุวัฒน์คนขับรถกระบะบอกว่าได้ขับรถออกมาจากทางเบี่ยงอะค่ะ
จะมาเข้าช่องคู่ขนานก็มองตรงรถทางตรงแล้วนะ
ปรากฏว่าไปชนกับรถปาเจโร่ที่ขับมาทางตรงแบบจังเลยค่ะ
จนรถของนายพานุวัฒน์เสียหลักพุ่งตกข้างทาง
ส่วนรถปาเจโร่เนี่ยนะคะก็กระเด็นข้ามเลน

บอกว่ารถกระบะออกมาจากทางเบี่ยงแล้วก็ไม่ได้ดูรถ

ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจต้องไปสอบอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ